เรื่องของเศรษฐกิจนะครับกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคครับ
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้

สวัสดีคุณก๊อฟแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผมก็มาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจกันก่อนครับ
ก็เมื่อคืนตลาดหุ้นทางต่างประเทศครับอเมริกา

นี่ขึ้นมาต่อเนื่องหลายครั้งแล้วนะ
ครับก็จากผลของผลประกอบการบริษัทขนาดใหญ่นะครับ
โอ้โหบริษัทนี้ต้องบอกว่าในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี่

ตัวแต่มาไตรมาสสามนี้ นะครับก็กำไรเกินคาดครับ
แล้วก็รายได้เพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ ห้า ปี

เมื่อคืนนี้หุ้นก็ปรับตัวบวกมาเกือบ เก้า
ว่าโอ้โหยักษ์ใหญ่อย่างนี้มันจะเคลื่อนไหว

เมื่อคืนตลาดหุ้นอเมริกาปรับบวกขึ้นมาได้เยอะนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมาดูประเด็นต่างประเทศเนี่ย
ก็สัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องของการประชุมของทาง

เขาก็จะมาดูว่าเรื่องงบประมาณต่างจะเป็นยังไงนะครับ
ก็คือเรื่องของงบเรื่องของนโยบาย
ษีของ โดนัลด์ทรัมป์ นโยบาย ภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะปรับทั้งบุคคลธรรมดา

ซึ่งถ้าปรับได้จริงก็อาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครับ

อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องตามดูนะครับสำหรับอเมริกาว่า
โดนัลด์ทรัมป์จะเริ่มนโยบายแรกออกมาได้หรือยัง
หลังจากโอ้โหคุยไว้เยอะยังทำไม่ค่อยอะไรจะชัดเจนเท่าไหร่นะนะครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วตลาดหุ้นอเมริกาเศรษฐกิจอเมริกานี่ก็
แสดงถึงการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีทั้งในเรื่องของการจ้างงานแรงงานแล้วก็
กำไรกำไรของบริษัทจดทะเบียนในอเมริกานะครับ อ่า
ที่บ้านเราครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็หลังจากที่โอ้โหปรับตัวบวกมา
โอ้โหร้อน แรง นะเป็นเดือนนะหลาย เดือน นะ ต่อ เนื่องนะ ครับ ผม
จนไปสูงสุดก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าจุด นะครับ ครับ
เมื่อวานนี้ลบมาละประมาณ สิบหกจุด
ก้า จุด พักบ้างนะฮะโอ้ต้องพักบ้างละ ครับ
ว่ามาดูแล้ววันนี้โอ้โหตลาดต่างประเทศปรับตัวดีนะ
ไม่แน่ใจว่าคือเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อหรือเปล่านะครับผม
เพราะว่าเรื่องผลประกอบการฮะเริ่มมีออกมาแล้วเป็นไงบ้างครับพี่บิ๊ก
ก็กลุ่มแบงค์นะ ธนาคารก็มีธนาคารขนาดกลางขนาดย่อมลงมาเนี่ยนะฮะ ก็ ครับผมอ่า
ผลประกอบการก็ออกมาค่อนข้างใช้ได้นะครับครับ
อย่างทิสโก้ทีแคปธนชาตินี่ก็ผลก็
ประกอบการในไตรมาสสามที่ออกมาก็ดีกว่าคาดเหมือนกันนะครับ ครับผม
ทีนี้พูดเรื่องการลงทุนครับเป็นหุ้นเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดมองทุนทางเรื่องอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนเนี่ย

โอ้ใช่เพราะบางคนบอกลงทุนในหุ้นตราสารหนี้เนี่ย

ไม่มีตัวตนแต่ว่าเราก็เป็นเจ้าของนั่นแหละ

แต่ว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือของสะสมใช่ไหม
ของสะสมนี่ถ้าให้ยกตัวอย่างมีอะไรบ้างครับพี่?
โอ้โหที่แบบว่าบ้านเราชอบกันก็จะมีทั้งงานศิลปะนะ
เหรียญหายากส แตมป์นะครับ อ่า

แต่ว่าต่างประเทศนี่อีกอย่างหนึ่งที่ได้รับความสนใจก็คือรถยนต์คลาสสิก
รถยนต์นี่อเมริกันก็มีชื่อเสียงหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะ

นะครับก็เรื่องรถยนต์เนี่ยแน่นอนว่า อเมริกาคือถ้ารถยนต์เราเลือกแบบ อืม

พวกนี้มีแต่รถเป็นรถ ลดเรื่อยๆ
แต่ของต่างประเทศที่เขาสะสมคือรุ่นลิมิเต็ดรุ่นหายาก

แบบอายุร้อยปีอะไรอย่างนี้ ใช่นะครับ
แล้วก็หลายรุ่นเนี่ยโอ้โหออกมาเนี่ยนะครับมีจำกัด
พอจำกัดปุ๊บเนี่ยแล้วแบบเป็นรุ่นคลาสสิกด้วย
ราคานี่บางคันนี่นะเป็นพันล้านนะ

ยังไม่รู้เหมือนกันถ้าทรงเป็นยังไงไม่รู้นะ
แต่บอกว่าคันหนึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะประมูลกันแพงสุดละพันล้าน

โอ้โหก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวล่ะ
เรื่องรถยนต์ก็มีคนสะสมรถยนต์คลาสสิกอะไรว่าไป

โอ้โหอันนี้ก็ราคาขึ้นตลอดกันนะ
แต่ว่าก็มันมีตั้งแต่ถูกยันแพง
ทีนี้ถ้ามาดูความข้อดีข้อเสียแล้วก็ความแตกต่างระหว่าง
การลงทุนในของสะสมกับหุ้น
ถ้าข้อดีแน่นอนว่าถ้าเป็นของสะสมเนี่ย
เราได้ลงทุนปุ๊บแน่นอนต้องยอมรับว่ามันเป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง

แล้วก็เราพอเราลงทุนในของสะสมบางทีใจรักนะ
เอามันชอบไงคือซื้อมาอย่างหุ้นเนี่ยซื้อมามันก็อยู่ในพอร์ตไปอย่างนั้นใช่ไหม
แต่ว่า ของอันนี้ เออมันนี่ หุ้นหยิบไม่ได้ เรา หยิบ มาดูไม่ได้นะหุ้น อ่า
แต่นี่แบบให้เป็นชิ้นเป็นอันนะมานั่งดูอย่างภาพวาดก็เดินดูไป
มันก็เพลินดีหรือรถยนต์มีความชอบส่วนตัว
อย่างนี้ก็เก็บเขาเรียกว่ามันจับต้องได้ไง
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรามองเรื่องการลงทุนนะครับผม ครับ
ถ้าเป็นการทุนในของสะสมเนี่ยนะครับหรือหุ้นก็ตามนะครับ
ข้ออย่างหนึ่งที่ต้องจำไว้ให้ดีก็คือว่า
ไม่ว่าเราควรจะลงทุนในหุ้นหรือของสะสม ต้องรู้ให้ลึกรู้ให้จริง
โอ้อันนี้สำคัญนะเพราะบางทีเนี่ยรู้ไม่ลึกรู้ไม่จริง
แพงบางทีราคาลงมาเรื่อยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
บางทีไปซื้อเนี่ยเจอของแก
โอ้โหด้วยการที่มันมีมูลค่ามันก็มีคนทำเรียนแบบมา
ใช่อย่างบ้านเราเองที่ชอบก็คืออย่างพระเครื่องใช่ไหม

ถ้าดูไม่เป็นนี่หรือไม่รู้ว่ารุ่นนี้เขาต้องดูอะไรเป็นพิเศษอย่างนี้ นะ เออ
ไปเจอของปลอมเนี่ย โดนหลอกได้ โดนหลอกได้ง่ายนะ
อันนั้นอันนี้เป็นเรื่องของของสะสม หุ้นเนี่ยก็มีหุ้นเก๊เหมือนกัน

มีนะฮะอาจจะเป็นหุ้นที่ผู้บริหารเคยคุยมาตอนอู้เติบโตดีนะ
กำลังจะเติบโตสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ปรากฏออกมากำไรออกมาไม่จริง

โอ้โหนี่กลายเป็นว่าหุ้นก็จบไม่สวยแน่นอน หุ้นก็จบไม่สวยแน่นอน
ครับคือถ้าเป็นหุ้นเนี่ยนะครับเวลาคุณไปซื้อหุ้นนะครับ
มีหน่วยงานกลางคอยตรวจสอบ อ๋อใช่

อย่างด่านแรกก็คือต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชี
งบการเงินเนี่ยจะออกมาต้องมีคนตรวจสอบก่อน
มีเซ็นรับรองใช่ไหมถ้าไม่ผ่านปุ๊บไม่เซ็นรับรอง
ต้องวัดกันที่คนซื้อคนขายแหละ ต้องดูให้ได้แหละว่าอันนี้จริง หรือเปล่าใช่ โอ้ต้องนั่ง
พิจารณาว่าโอ้โหแท้หรือจริง
มีสตอรี่หรือเปล่า ไม่มีหน่วยงานกลางนะครับ ใช่ครับ
แล้วก็เวลาจะซื้อขายเปลี่ยนมือเนี่ยถ้าเป็นหุ้นนะครับ
วันนี้สมมุติเมื่อวานซื้อมา ไม่ถูกใจ ครับ

ชอบเหมือนกันน่ะ คือ ถ้าเป็นรถก็ต้องไปหาคนที่ชอบรถ ใช่ หรือว่า ใช่ครับหรือบางทีเนี่ยต้องไปหาเนี่ยมีนายหน้าไปหาคนซื้อให้อืม
อย่างคอมมิชชั่นหุ้นเนี่ยในหน้าที่กินเข้าไปเนี่ยจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เต็มที่ โอ้นี่เต็มที่
แต่ของสะสมนี่บางทีนะอย่างภาพวาดบางทีเนี่ย
แกลงแกลเลอรี่ครับเอาไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของมูลค่า ใช่ครับ นี่โดนไปเยอะนะฮะ
อีกอันหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องภาพวาดนะครับ เวลาสะสมของพวกนี้มันมีต้นทุนอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเราสะสมไปแล้ว
เรื่องของการดูแลรักษา ทั้งภาพวาดทั้งรถยนต์นะ โอ้ไม่น้อยนะ โอ้โหอย่างรถยนต์นี่ก็ต้องมีเรียกช่างจากต่างประเทศมาดูเลยถ้าว่าคันแพงๆนะ
ต้องมาตรวจมาเช็คหน่อย ครับต้องเอาห้องกันความชื้น กรอบ รูปดีๆหน่อย ใช่หรือแม้กระทั่งอย่างรูปวาดนี่ก็ ต้องยังไงอย่างน้อย ๆโอ้โ ห
ใช่เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะส่วนหุ้นนี่ไม่มีนะ ครับ ไม่มีเลยฮะ ถือไปถ้าเลือกหุ้นดีๆเลือกหุ้นถูกตัวนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายมีแต่รายรับ เออ มีแต่รายรับนะเดี๋ยวถึงเวลาปันผล ใช่ไหมได้ปันผลเป็นรายรับของเราเข้ามานะฮะ นะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกันและแตกต่างกันของหุ้นกับของสะสมนะครับ แล้วก็มาดูสไลด์สุดท้าย อันนี้จะเป็นเรื่องของ ดัชนีตลาดหุ้นอเมริกา
ครับ โอ้โหนี่ขึ้นไปทิศทางเดียวกันเลย นะครับเทียบกับราคารถยนต์คลาสสิก ทิศทางเดียวกันนะครับก็ คือขึ้นไปในทางเดียวกันแต่ตอนวิกฤตเศรษฐกิจตอนปี สองพันแปด ก็ ลงเหมือนกัน เพราะนั้นเหมือนกันนะ อืม โอ้แล้ว เพราะงั้น
เพราะเรามีความรู้เรื่องเศรษฐกิจนะครับ
เรามีการสามารถต่อรองราคาได้นะครับเรารู้จิตวิทยาคนซื้อคนขาย
บางทีมาลงทุนเล่นหุ้นอาจจะง่ายเลยด้วยซ้ำนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ชมเรื่องของของสะสมแล้วก็การลงทุนในหุ้นนะครับว่าแตกต่างยังไง